ไปตรวจสอบเหตุคนเสียชีวิตในบ้านพักนะครับ

เจ้าหน้าที่เปิดประตูเข้าไปกลิ่นมันสวนออกมานะครับ

ตรวจสอบในห้องน้ำพบศพผู้เสียชีวิตครับ

กางเกงขาสั้นไม่สวมเสื้อนะครับ
ก็หลายวันแล้วนะฮะก็ขึ้นอืดแล้วนะฮะ

นอนเฝ้าศพนั่งเฝ้าศพอยู่หน้าห้องน้ำ
ตรวจสอบพบบัตรประจำตัวประชาชนนะครับ

เป็นชาวอำเภอวัฒนานครจังหวัดสะแก้วครับ

เห็นอยู่คนเดียวแบบนี้มาสิบปีได้แล้ว

เคยเป็นอดีตอาสาสมัครหน่วยกู้ภัย

นำศพเข้าสู่สุสานรายญาติ
แต่ก็ลาออกมาเมื่อสองปีก่อน
แล้วก็หลังมักจะพูดคนเดียวแล้ว
ปกติช่วงเช้าช่วงเย็น
จะเห็นผู้ตายเดินออกไปซื้อกับข้าว

แล้วก็มาได้กลิ่นเตะจมูกนี่แหละครับ

ตำรวจจะสอบสวนหาสาเหตุการเสียชีวิต

เหตุการณ์ที่ปราจินบุรีนะคะ ส่วนวันนี้ ใช่ครับ